จุดที่บอกว่าสถานการณ์น้ำเริ่มวิกฤตแล้ว
แล้วชาวกรุงเทพอย่างเราหลายคนก็ใจไม่ดีแล้วนะคะ

ว่าภาพเหตุการณ์ปีห้าสี่เนี่ยมันจะไปซ้ำแบบนั้นนะคะ
เพราะอะไรคะเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
น้ำท่วมแล้วนะคะถามว่าตรงนี้สำคัญยังไง
ตาคลีเป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งตาคีรับน้ำมาจากท่าตะโกกับพยุหะคีรี
สองอำเภอหลักพอเข้าตาคลีแล้วยังไงต่อคะ
ก็มาสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณอายุทยาปฐุมกรุงเทพ

ใช่ค่ะน้ำไปทุกที่ที่มีทางนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสภาพของตาคลีเมื่อวานนี้
ช่วงสักประมาณพบค่ำนะคะสักประมาณหกโมงกว่า

รถใหญ่ก็ยังสามารถไปได้แต่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะ

ตอนนี้เพราะฉะนั้นแล้วหลายภาคส่วนของจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เฝ้าระวังอยู่นะคะ
เรื่องของการพร่องน้ำต่าง คืออย่างกรุงเทพเนี่ยต้องรับน้ำเหนือใช่ไหม
ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้ฝนมันตกมาเติมทางตอนเหนือ
แล้วทางตอนท้ายเนี่ยก็ต้องมีการเร่งระบายน้ำแต่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ
ตอนปีห้าสี่เนี่ยคือมันไม่ใช่น้ำท่วมอย่างเดียวมันเจอน้ำหลากด้วย
แล้วเนี่ยสภาพคล้ายกันเลยปีนี้ก็เจอน้ำหลากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คือฤดูนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นฤดูน้ำหลากนะครับ
มันจะหลากลงมาตาม ฤดูของมัน
แต่ว่ายังไงก็ตามคนที่เคยน้ำท่วมทุกปีก็ต้องระมัดระวัง
ตอนนี้ให้กำลังใจหมดว่าจะเป็นสุโขทัยชัยภูมิลบบุรีโคราชหรือนครสวรรค์
แต่ที่เพชรบูรณ์ก็หนัก สีเทพ ค่ะ
สีเทพนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีนะเป็นแบบนี้เลย
ซัดรถน้องผู้หญิงไปแล้วนะคะหนึ่งคัน น้ำแรงมากน้องมาคนเดียวแล้วมันต้านไม่ไหว เนี่ยค่ะ
น้ำมาแรงมากอะดูดิ

กันเลยสี่ห้าหกคนเนี่ย ขนาดเลี้ยงผู้ชาย
นะคะเนี่ย ยังทนไม่ได้เลย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้คือช่วยผู้หญิงเสื้อดำได้แล้ว
กู้ภัยอะไรที่ใส่เสื้อส้มใส่เสื้อซ้อนแสงพี่ตำรวจอะไรพวกนี้
ช่วยได้แล้วเพราะก่อนหน้านั้นรถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงขี่มา
เอาไม่อยู่นู่นเห็นเห็นน้ำไหมที่มันไหลไปน่ะ
เอาไม่อยู่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดไปแล้วนะ
เกือบจะไหลไปตามน้ำแล้วนะครับแม้ว่าน้ำมันจะไม่ได้ระดับไม่ได้สูงมาก
แต่ดูความแรงสิครับนะฮะโอ้โหดีนะมีคนช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับ
ดูจากเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้ก็ด้วยอะผู้ชายกี่คนน่ะ
ถึงจะต้านต้านต้านมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับมาเข้าข้างทางได้
ไม่งั้นละปลิวนะฮะลอยไปแน่นอน
ชาวบ้านถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์เล่าบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับที่สี่แยกสัญญาณไฟจราจรในอำเภอศรีเทพ
จังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ
คนเพชรบูรณ์เข้ามาคอมเมนต์กันนะฮะเนี่ยอย่างที่ปุ้ยบอกเมื่อกี้นะฮะ
หรือว่าที่ไหนก็พูดกัน อยู่ศรีเทพมาสี่สิบ
ปีเพิ่งเคยน้ำท่วมบ้านครั้งแรกครั้งนี้นี่แหละนะครับ
ขณะที่ส่วนใหญ่นะครับแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันนะฮะ
คนสีเทพด้วยกันให้กำลังใจกันบอกว่าเอ้าเดี๋ยวเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
อย่าไปฝืนอย่าไปขืนนะครับรถเล็กนะฮะเอาชีวิตของท่านเอาไว้ก่อนนะครับ
ขยับไปที่อุทัยธานีฮะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่คล้ายๆกับน้ำตก
แต่เขาเรียกว่ามันคือจุดสปิลเวย์นะฮะหลายต่อหลายคนเนี่ยตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งใหม่เรียบร้อยแล้วฮะ หน้าตาเป็นยังไงเออมองอย่างนี้จะมองไม่ออก ครับ
เพราะคนจะยืนอยู่ขวามือคือตัวจุดที่น้ำล้นสปิลเวย์ลงมา
และตรงนี้คือถนนที่ปกติเนี่ยวิ่งได้ตามปกติแต่ว่ารอบนี้น้ำมันล้นเหลือเกิน
และทางซ้ายมือเนี่ยเป็นหนองน้ำแล้วเขาเลยมานั่งรอกันแบบนี้
นั่งรอนั่งเล่นเหมือนเล่นน้ำตกแบบยังไงอย่างนั้นนี่คือเขื่อนวังร่มเกล้า
ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี น้ำล้นสปิลเวย์แล้วคนคึกคักมาก
คักขนาดไหนรถติดเป็นกิโลกิโลกว่าจะเข้ามาที่นี่ได้
และตรงสปิลเวย์มีความยาวประมาณสักร้อยกว่าร้อยกว่าเมตร
แล้วคนนั่งแน่นเลยฮะนั่งแน่นแล้วรถทีมข่าวผ่านไป
หลายคนอ่ายกนิ้วยกมือยกไม้ให้นะฮะหลายหลายคนบอกนี่นี่คือจุดแหล่งท่องเที่ยวใหม่
การท่องเที่ยวเริ่มมีความคึกคักขึ้นมา แล้วมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้การช่วยเหลือดูแลด้วย
ช่วยเหลืออะไรช่วยเหลือในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
เพราะคนแต่ละคนมานั่งรถเมย์ไงไม่มีหรอก
นั่งมอเตอร์ไซค์มารถกระบงกระบะรถส่วนตัวมา
ติดตั้งแต่ขวามือด้านหัวนู่นติดยาวเลยฮะ
กว่าแต่ละคนแต่ละคันพอวนไปแล้ววนกลับมาอีก
อยากจะสัมผัสบรรยากาศน้ำตก

แต่หลายคนบอกเฮ้ยอย่างไอ้ตัวเปี๊ยกอะ

ถ้าเล่นตรงนี้แล้วมันลื่นแพลตลงไปหนองน้ำใหญ่
เนี่ยกำลังจะพูดเลยบอกเห็นแล้วไม่สบายใจเลย

เวลาเกิดอุบัติเหตุที่เราอ่านข่าวนะเด็กไปหาน้ำ

ควรใส่ห่วงยางหรือเสื้อ ชูชีพไหมคะชูชีพเนี่ยเหรอ

แม้ว่ามันจะจากเราไปแล้วแต่ว่ายังคงน่ากังวลเพราะคุณสุภ